นาคีค่ะคุณภาคแรกประสบความสำเร็จไปแล้ว

แต่ก็ไม่วายดราม่านี่ขณะยังไม่ถ่ายทำนะ
มีดราม่าขึ้นมาค่ะว่าเอ้ยเขาก็ได้ยินกันนะแววว่า
คุณอ๊อฟพงพัฒน์เนี่ยจะเอาแพนเค้กเขมมะนิดมาเป็นนางเอกแทนแต้วนัทพรหรือเปล่า
ทำเอาเหล่าแฟนคลับเจ้าแม่นาคีถึงกับออกอาการไม่พอใจค่ะ
พร้อมประกาศลั่นนะว่าหากไม่ใช่แต้วแสดงก็จะไม่ดูเด็ดขาด
งานนี้ค่ะผู้จัดคนเก่งอย่างแดงธัญญาอยู่นิ่งไม่ได้เลยค่ะ
รีบโพสต์ชี้แจงผ่านไอจีบริษัทแอคอาร์ตนะคะ
ว่าสืบเนื่องจากมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์นาคีสองค่ะ
ได้นักแสดงนำแล้วนะคะ
ทางบริษัทค่ะขอแจ้งว่าขณะที่ภาพยนตร์นาคีสองนั้น

ถ้าได้ตัวนักแสดงหรือมีความคืบหน้าจะรีบแจ้งให้ทราบนะคะ
ซึ่งมีเหล่าฟอลลอเวอร์ของคำแก้วค่ะต่างเข้ามาส่งเสียงเชียร์ให้ทางทีมงานนั้น
เลือกสาวแต้งแสดงกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ภาคแรกก็เป็นละครไปนะคะภาคสองได้รับความ ชื่นชมอย่างมากเลยนะคะ
ก็เลยมาเป็นภาพยนตร์เลยสำหรับเรื่องนาคีภาคสองนั่นเองค่ะคุณ
ด้วยไงแฟนก็ยังอาจจะยังคาใจอยู่แล้วก็ยังอยากให้แต้วนี่แหละมารับบทเดิม
อยากจะมีความหวังนะว่าภาคเนี่ยที่จะมาทำเป็นภาพยนตร์เนี่ย

เพราะว่าแต้วก็ทำผลงานได้ปังเปรี้ยงมากเลย